คู่ไหนจ่อแววจะคบกันลองดูแล้วกันรวมยำมาให้คุณแล้วค่ะ
ไปติดตามสกรูปตัวนี้เลยค่ะ
นิกกี้ณชัดกับก้อยอรัชพรก็ลือกันให้แซ่ดว่าทั้งสองกำลังตกอยู่ในภาวะระหองระแหง
ซึ่งเรื่องราวก็เริ่มเปิดออกมาทีละฉากสองฉาก และก็ดูคล้ายว่างานจะเข้าหนุ่มนิกกี้ไปเต็มๆค่ะ
ไม่รู้ไปทำอีท่าไหนสาวก้อยก็เลยเกิดน้อยอกน้อยใจจนงอนกันไปยกใหญ่
งานนี้เพื่อนพ้องในวงการก็ต้องคอยสะกิดให้นิกกี้ตามง้อด่วน
และแน่นอนด้วยความรักที่มีให้เกินร้อยนิกกี้ไม่อยู่เฉย
ขอประกาศผ่านโซเชียลฝากไปถึงแฟนสาว
ขอร้องให้ก้อยนั้นกลับมาได้หรือเปล่าเพราะว่าเขาคิดถึงสุดหัวใจ เป็นผู้หญิงที่

ไม่ได้นอกจากคำว่ารักมากนะครับ แล้วก็คิดถึงสุดหัวใจเลยครับ ก็ฝากถ่ายไว้นะครับ อยากให้กลับมานะครับ ไม่ได้เจอหลายวันแล้วนะครับ อ๋อไม่ใช่ครับ คุณพูดถึงคุณตุ๊กกี้ ผมพูดถึงแฟนผมครับ เดินหน้างอให้เต็มกำลังเลยครับพี่นิกกี้
แต่ดูทรงว่างานนี้สัญญาณยังดี
เพราะดูจากไอจีสาวก้อยยังคงมีรูปคู่กับนิกกี้อยู่จ้า
ยังไงก็ขอให้เธอยอมใจอ่อนและกลับมารักกันรักกันนะคะ
แฟนคลับทั้งหลายตั้งสแตนเชียร์เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่อยู่เสมอ
ต่ออีกหนึ่งคู่รักคู่เลิฟมารีเบอร์เนอร์กับพิชกาชัย คือว่าก่อนหน้านี้มีเรื่องราวลือกันทั่วบาง ที่เพจดังออกมาเขียนข่าวว่านางเอกหน้าเหวี่ยงเลิกแฟน และคู่ที่ถูกจับจ้องนั้นก็คือมารีกับพิชประกอบกับในโซเชียลก็ไม่เห็นมีภาพหวานภาพคู่ออกมาให้แฟนๆได้กดไลค์กัน แม้ว่าคนใกล้ตัวของทั้งคู่นั้นจะออกมา confirm แล้วว่ามารีพิชยังรักกันดี แต่หลายคนก็ยังไม่วางใจ
โดยจุดที่ส่งสัญญาณข่าวลือก็คือภาพที่โต้งอยู่ในงานเลี้ยง แล้วข้างๆเนี่ยก็มีมัมพลอยด้วย
เอาล่ะ งานนี้เข็มสัญญาณรักจะเบนไปทางไหน แล้วคดีจะพลิกไปแบบที่คุณคิดหรือไม่
ทุกคนก็คงต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะ